ดูเรื่องสลดที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะคะ
เป็นเรื่องของนักเรียนชั้นมสามที่ตกตึกชั้นสี่อาการสาหัสค่ะ
คุณผู้ชมคะแม่เนี่ยยังติดใจในสาเหตุที่น้องตกลงมานะคะ
เชื่อว่ามาจากความกดดันเพราะว่าถูกเพื่อนกลั่นแกล้งมาตลอดค่ะ
ทีมข่าวของเราได้รับการเปิดเผยเรื่องนี้จากนางจิดาภาแม่ของน้องการนะคะ
เป็นเด็กชายอายุ สิบห้า ปี นักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วเล่าให้เราฟังค่ะบอกว่าเมื่อวานตอนที่กำลังขายของอยู่ที่ร้าน
ครูโทรมาบอกว่าลูกตกอาคารชั้นสองก็รีบตามมาที่โรงพยาบาล
มาถึงถึงได้รู้ความจริงว่าจริงแล้วไม่ใช่ชั้นสองนะตกลงมาจากชั้นสี่
แล้วเด็กก็ยังไม่รู้สึกตัวคือสภาพของน้องเนี่ยคือหมอใส่เครื่องช่วยหายใจ
ดามคอ ซี่โครงหักหลายซี่กรามหักฟันหักปอดทะลุไตบวมปัสสาวะเป็นเลือด โอ้โห
แล้วก็ต้องเข้าเฝือกที่ขาด้วยคืออาการสาหัสเลยอะ
แม่ก็ถามครูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะอยากจะให้ครูตรวจสอบว่า
ทำไมน้องถึงตกลงมาก่อนตกลงมามีใครทำอะไรหรือเปล่า
ซึ่งวันนี้แม่บอกว่าได้รับคำตอบว่าตรวจแล้วไม่พบอะไรตรวจสอบแล้วไม่พบอะไร
แม่บอกไม่เชื่อค่ะเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุแล้ว
มีเพื่อนนักเรียนหลายคนแชทมาหาแม่บอกว่าเห็นน้องการโดนเพื่อนสามคนรุมแกล้ง
แล้วก็เดินร้องไห้ออกมาซึ่งโรงเรียนไม่ได้ให้ข้อมูลตรงส่วนนี้กับแม่
แล้วก็มีรายงานด้วยที่แม่บอกว่าห้ามนักเรียนให้ข่าวบอกให้ปิดข่าว
ทำให้เพื่อนบางคนรับไม่ได้เพราะสะเทือนใจที่ทำให้น้องการต้องอยู่ในสภาพนี้ค่ะ
คุณแม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกถูกเพื่อนแกล้งประจำเคยบอกครูประจำชั้นแล้วนะคะ
ล่าสุดเพื่อนที่แกล้งก็ถูกทำทันบนถามลูกว่าไหวไหมลูกก็บอกว่าไหว
เพราะใกล้จะจบมสามแล้วนะคะจะได้เดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนโรงเรียนแล้ว
แต่เด็กไม่อยากเรียนที่นี่เพราะว่าถูกเพื่อนแกล้งนะคะ
ทั้งเอาน้ำสาดเตะขาแต่ก็ไม่เคยสู้ทั้งที่เป็นนักกีฬานะคะ
ก็คิดว่าลูกน่าจะสุดทนแล้วและหาทางออกไม่ได้
เสียใจมากที่ช่วยลูกไม่ได้เลยค่ะ
เลยหมอก็ช่วย อยู่จนเย็นจะค่ำแล้วแม่ถึงรู้ว่าลูกตกเป็นชั้นสี่เมื่อวานครูที่โรงเรียน
เขาก็มากันเยอะมากเลยแต่คือเขาไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยแล้วพอวันนี้ครูโทรมาครูบอกว่า
ไม่มีอะไรนะคะแม่ก็สืบสาวกันหมดแล้วก็ไม่มีอะไร
น้องตกลงไปมันเป็นไปไม่ได้
เด็กมันต้องคงโดนแกล้งมาจนบ่อยครั้ง
แล้วก็สุดทนเพราะว่าเขาก็เคยมาบอกเรื่องโดนแกล้ง
รุมหลายคนมีมารุม
บางคนเดินเฉยก็เอาน้ำสาดหัว
เอาเตะผักอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าเพื่อนหลายคน
ถ้าผมสู้เดี๋ยวก็เป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างนี้

ในวันที่เกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นกับน้องกันแน่นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะนายพิเชษชูดำค่ะ
รองผู้อำนวยการระดับมัธยมและคณะครู
ก็เนี่ยค่ะมาเยี่ยมมาให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะคะ
แล้วรองผอก็ชี้แจงบอกว่า
ไปคุยกับเพื่อนสนิทของน้องการแล้วนะ
เขาก็เล่าบอกว่าน้องเนี่ยมีอาการซึมตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว
พอคาบเรียนที่หกเนี่ยน้องนัดเพื่อนสนิทไปคุยกันในห้องน้ำ
แล้วก็หลังจากนั้นปรากฏว่าน้องเนี่ยอารมณ์รุนแรงขึ้น
เพื่อนอีกคนนึงคิดว่าทะเลาะกันก็เลยเข้าไปห้าม
หลังจากนั้นเขาก็พากันกลับมาในห้องเรียน
แต่สักพักนึงเนี่ยน้องกันเดินขึ้นไปชั้นสี่อีก
เพื่อนก็เดินไปตามแต่ไม่ทันแล้วค่ะน้องการกระโดดลงมาแล้วค่ะ
เพื่อนที่อยู่ห้องน้ำอีกคนนึงเขาคิดว่าทะเลาะกัน
แล้วก็เลยมาห้าม
พอมาห้ามน้องก็เดินขึ้นไปบนอาคาร
น้องการเดินขึ้นโรงอาการชั้นสี่ไปนั่งดูเหม่อลอยอยู่
เพื่อนที่อยู่ในห้องน้ำด้วยขึ้นไปตาม ให้ลงมาเรียน
น้องการก็ลงมาเรียนแล้วรอบหนึ่ง
พออยู่สักพักน้องการก็นั่งอยู่เพื่อนก็ขึ้นไปอีก
ประมาณห้านาทีน้องการก็เดินไป เดินไปตามเพื่อนอีก
เพื่อนคนที่หายไป เดินไปตามอีก
พอเดินไปตามเนี่ยเดินขึ้นไปไม่เห็นแล้วก็เดินลงมา
เดินลงมาไม่ทันถึงบันไดได้ยินเสียงนกหวีดของคุณครู

คือน้องการเป็นเพื่อนสนิทที่อยู่กับเขาตลอด

เพื่อนในห้องก็คุยกันหมดแล้วเมื่อเช้า ครับ

ไม่ได้บูลลี่อะไร ใช่ครับ
ประเด็นที่ว่าคนไปผลักเพื่อนรุมทำร้ายเนี่ยไม่มีเลย

ว่าเรื่องที่น้องถูกบูลลี่เนี่ยถามเพื่อนสนิทแล้วไม่มี
แล้วก็ไม่ได้มีการถูกทำร้ายหรือผลักลงมา
คือหลังจากนี้ถ้าหากคุณแม่สบายใจแล้วก็
ก็บอกว่าจะเชิญมาร่วมพูดคุยกับเพื่อนสนิทของน้อง

จะได้พูดคุยข้อเท็จจริงกันนะคะ